ใช่ค่ะเป็นสถานการณ์ที่เราต้องติดตามกันทุกวันนะคะ
เห็นตัวเลขมันโอ้ยลดลงเนี่ย
เป็นเลขสองหลักนำหน้าด้วยเลขหนึ่งมาตลอดเลย
วันนี้ปรากฏตัวเลขพุ่งขึ้นมานะคะ

หลายคนอาจจะตกใจว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้น
นี่ระบาดใหม่อีกแล้วเหรอในประเทศไทยดูเหมือนจะคุมได้
ต้องบอกก่อนนะคะว่ามันมีที่มาที่ไปสำหรับตัวเลขที่เพิ่มขึ้น
เพราะว่ามันเป็นมาตรการในการตรวจสอบเชิงรุก
แล้วก็เป็นการตรวจสอบผู้ต้องกัก
คือกลุ่มคนที่เป็นแรงงานต่างด้าว
ที่เขาถูกกักตัวอยู่คือเป็นการไปตรวจสอบตรงนั้น
แล้วก็เลยเจอผู้ป่วยเพิ่มขึ้นถึงสี่สิบสองคน

นะคะ นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบ
หรือว่าสบคออกมาแถลงสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า
ว่าวันนี้เราพบผู้ป่วยใหม่ ห้าสิบสาม ราย เป็นคนไทย สิบเอ็ด รายค่ะ
และคนต่างด้าวที่อยู่ในสถานที่กักขังของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสงขลาถึง สี่สิบสอง ราย
แบ่งดูนะคะชาวไทยสิบเอ็ดรายนี้เนี่ยเป็นกลุ่มผู้ป่วยที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ติดเชื้อ
หรือไปในสถานที่ที่มีการแพร่ระบาดสามราย
เป็นผู้ป่วยรายใหม่หนึ่งรายติดเชื้อจากการไปในสถานที่ชุมชน
และกลุ่มที่เป็นผลมาจากการค้นหาเชิงรุกในจังหวัดยะลาอีกเจ็ดรายค่ะ
ส่วนผู้ป่วยต่างด้าว สี่สิบสอง รายเนี่ยนะคะเป็น

ขณะเดียวกันมีผู้ป่วยที่รักษาหายเพิ่มขึ้น ห้าสิบเจ็ด ราย
ซึ่งผู้เสียชีวิตรายที่ห้าสิบเอ็ดนี้เนี่ยเป็นผู้ชายค่ะเป็นชาวไทยอายุสี่สิบแปดปี
มีอาชีพรับจ้างมีประวัติคนในครอบครัวสี่คนเป็นผู้ป่วยโควิดนะคะ
ก็คือน้องชายที่ทำงานในสถานบันเทิงย่านทองหล่อน้องสะพ้ายพ่อแล้วก็แม่ค่ะ
โดยผู้เสียชีวิตรายที่ห้าสิบเอ็ดเริ่มมีอาการป่วยตั้งแต่หนึ่งเมษายนนะคะ
มีอาการไข้ไอปวดกล้ามเนื้อปวดศีรษะ
เข้ารักษาที่โรงพยาบาลในกรุงเทพ ผลตรวจผลตรวจปกติค่ะ
ก็เลยรับยาแล้วก็กลับบ้านไปแต่อาการยังไม่ดีขึ้น
กระทั่งสิบสองเมษายนมีไข้สูงสี่สิบองศาหายใจลำบาก
ก็เลยกลับมาที่โรงพยาบาลอีกครั้งผลตรวจพบเชื้อติดโรคโควิด สิบเก้า นะคะ
กระทั่งสิบหกเมษายนอาการแย่ลงค่ะคุณหมอใส่ท่อช่วยหายใจ
และก็เสียชีวิตในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนจากภาวะทางเดินหายใจล้มเหลวนะคะ
ครับ สำหรับจำนวนผู้ป่วยสะสมตอนนี้ทั้งหมดอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเจ็ด รายค่ะ
กลับบ้านแล้ว สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ราย ยังรักษาอยู่ในโรงพยาบาล สามร้อยเก้า ราย
แล้วก็เสียชีวิตสะสมที่ห้าสิบเอ็ดศพนะคะ นายแพทย์ทวีสินบอกว่าการที่เราพบผู้ป่วยในสถานกักขังที่จังหวัดสงขลาเนี่ย
เป็นผลจากมาตรการตรวจในเชิงรุกตามนโยบายของนายกรัฐมนตรีที่ให้เฝ้าระวังกลุ่มแรงงานต่างด้าว
ก็เป็นเคสศึกษาจากที่สิงคโปร์ล่ะค่ะเพราะว่าสิงคโปร์เนี่ยอยู่อยู่เกิดการแพร่ระบาดระลอกสองเยอะเลย
ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นการป่วยเป็นกลุ่มก้อนของแรงงานต่างด้าว ไทยเองก็เลยต้องมีการตรวจเช็คแล้วก็ใช้มาตรการเชิงรุกเหมือนกัน
ซึ่งผู้ป่วยทั้ง สี่สิบสอง รายถึงแม้จะไม่ใช่คนไทยและเป็นการเข้าประเทศแบบผิดกฎหมายนะคะ
แต่ด้วยหลักมนุษยธรรมทางไทยก็จะให้การดูแลรักษาซึ่งตอนนี้ทีมแพทย์ลงพื้นที่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ตรวจจากอาการภายนอกก็ยังพบว่าทั้งหมดอยู่ในวัยแรงงานที่แข็งแรงดี แต่ก็จะต้องมีการเอ็กซเรย์ปอดทุกคนเพื่อตรวจอย่างละเอียดด้วย
ด้านพลเอกชายชาญช้างมงคลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมก็บอกนะคะว่า
นายกเนี่ยย้ำให้กอรมนภาคสี่ร่วมกันดูแลสร้างความเข้าใจ แล้วก็ขอความร่วมมือคนไทยที่ทยอยเดินทางกลับจากมาเลเซีย
ให้เดินทางผ่านจุดแดนตามมาตรการควบคุมโรคในภูมิลำเนาของตัวเองตามที่จังหวัดกำหนด
ด้านโฆษกระทรวงกลาโหมก็บอกว่าตั้งแต่ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ เมษายนเนี่ยมีคนไทยเดินทางผ่านแดนกลับจากมาเลเซีย สองพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด ราย
ในจำนวนนี้ลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมาย เก้าร้อยยี่สิบ รายค่ะ
ซึ่งทั้งหมดก็จะถูกส่งต่อกลับภูมิลำเนาแล้วก็เข้ากักตัวควบคุมโรคในสถานที่ของรัฐต่อไป
ลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมาย เก้าร้อยยี่สิบ ราย ใช่ค่ะ